เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะร้านทองเยาวราชภายในห้างสรรพสินค้า
บิ๊กซีปากช่องนครราชศรีมานะคะมีคนร้ายเป็นผู้ชายบุกเดี่ยวไปเลยนะ คะ อ่า
ก็เป็นผู้ชายตัวสูงใหญ่พอสมควรในมือมีปืนด้วยนะคะ
ไปจี้ชิงทองในร้านทองอะค่ะนี่ค่ะแล้วก็มีเจ้าของร้านที่เขาบาดเจ็บด้วย
เห็นไหมคะเอาปืนจี้พนักงานแล้วให้พนักงานกวาดทองที่อยู่ในถาดใส่กระเป๋า
แล้วคนร้ายก็หนีไป เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสพปักช่องพร้อมกู้ภัยก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
เจ้าของร้านมาเห็นไหมคะ จะมาล็อกตัวผู้ก่อเหตุแต่ผู้ก่อเหตุตัวใหญ่ค่ะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยมีปลอกกระสุนจุดสามแปดตกอยู่ที่พื้นนะคะมีถุงดำหนึ่งถุง
คนเจ็บก็คือนายดิตธวัฒน์อาลัยธรรมเป็นเจ้าของร้านนะคะโดนยิงเข้าแขนซ้ายค่ะ
ตำรวจก็กันพื้นที่แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในห้างสรรพสินค้าด้วย
ผู้ก่อเหตุนะคะหลังจากก่อเหตุเนี่ยนะเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์นะคะ
ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัว นางสาวกาญจนาอายุยี่สิบแปดปี
พนักงานร้านทองค่ะบอกว่าร้านเพิ่งเปิดวันแรก
จะปิดสองทุ่ม พนักงานหญิงสามคนอยู่หน้าร้าน
ตอนเกิดเหตุมีผู้ชายใส่ชุดพนักงานส่งอาหารใส่หมวกม่วงสีดำ
แว่นตาประหลอดสะท้อนแสงเดินถือกระเป๋ามา
เอากระเป๋าวางบนตู้ทองเลย แล้วคนร้ายก็เปิดกระเป๋ายกขวดพลาสติก
ในขวดเนี่ยมีอะไรก็ไม่รู้เอามาวาง แล้วก็เอาไฟแชคจุดขวด
แล้วมันมีควันขึ้นนะคะแล้วก็เดินอ้อมไปที่ตู้เก็บทอง
ล็อกคอเธอเอาปืนจ่อหัวเธอบังคับให้เพื่อนพนักงานกวาดทองใส่ใส่
ที่อยู่ในถาดนะคะใส่กระเป๋า ทุกคนก็กลัวกลัวโดนยิงก็ช่วยกัน
เจ้าของร้านนั่งอยู่หลังร้านได้ยินเสียงเดินออกมา
แล้วเจ้าของร้านพยายามที่จะไปล็อกตัวคนร้ายนะคะ
แต่กลายเป็นว่าโดนยิงจนได้รับบาดเจ็บ นี่นะคะ สุดท้ายเนี่ยคนร้ายก็หนีออกไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นตามภาพในกล้องวงจรปิดนี้เลยค่ะ
ยังจับคนร้ายไม่ได้นะคะ
ก็อาจจะลักษณะไปหาเสื้อผ้ามาใส่ตบตาก็ได้ใช่ไหม

ก็ต้องรอการสอบสวนสืบสวนกันต่อไปนะครับ